ที่ขอนแก่นเนี่ยมีชาวบ้านเขาส่งคลิปมาร้องเรียนยังสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยถูกทำร้าย
โดยคนที่มาทำร้ายเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางลูกบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสามปี

แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาทำร้ายนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วเสื้อสีดำนี่
ผู้หญิงนะฮะที่ถือไม้ค้ำยันอยู่นะครับ
สุดท้ายเนี่ย ถูกผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ชายคนนี้นี่จะฟาดอย่างนี้นะฮะ
แล้วมี เหยียบมีเตะด้วยเอาไม้เนี่ยค้ำไปที่คอด้วย ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสามปีนะครับ
มีลูกบงลูกบ้านก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
เขาบอกเขากลัวกันเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแปดตุลาคมนะครับเกิดตั้งแต่แปดตุลาคม
ในพื้นที่บ้านแสงจันทร์หมู่เก้าตะมนต์กุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านของหญิงที่ถูกทำร้ายในคลิป นะชื่อพลอยนะฮะอายุห้าสิบสามปีนะครับ
บ้านอยู่ห่างจากบ้านผู้ใหญ่บ้านแค่ห้าสิบเมตรนะฮะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอยอมรับว่าเธอเมาแล้วทะเลาะกับแม่
แม่เลยไปเรียกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยนะ
พอมาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงเข้ามาทำร้ายเธอ
จนเธอเจ็บอย่างที่เห็นนั่นแหละนะฮะในคลิปเนี่ยต้องไปพักรักษาตัวอยู่หลายวัน
ระหว่างที่รักษาอาการบาดเจ็บ ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาขอโทษไม่เคยมาดูแล
นี่ป้าพลอยนะฮะอายุห้าสิบสามปีแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่คลิปถูกแชร์ไปในโซเชียลก็มีคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านติดต่อมา
บอกว่าจะมามอบเงินเยียวยาแต่ป้าพลอยแกบอกว่าแกไม่รับนะฮะ
จะให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียวฮะไม่รับเงินเยียวยาครับ
ขณะเดียวกันแม่ของป้าพลอยอายุแปดสิบสองปีแล้วนะครับ
คุณยายชวีนะฮะ บอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวเมาเหล้าเออะโวยวาย
จะทำร้ายร่างกายแม่ เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยห้าม

บอกมาถึงนี่ปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายลูกสาวเลย
ซึ่งมันรุนแรงไปหรือเปล่าเพราะว่าลูกสาวของยายเนี่ย
ขาก็ไม่ค่อยดียังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ชาวบ้านในชุมชนนะครับบอกว่าความจริงก็อยากจะไปช่วยนะฮะ
ตอนนั้นแต่ไม่อยากมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วส่งคลิปไปให้ลูกสาวของป้าพลอย

ลูกสาวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาบ้านในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับ
กรณีที่แม่ของเขาถูกทำร้ายร่างกาย
มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วันนี้คุณภูริพัฒน์ลงพื้นที่ไปเขามาร้องเรียนบอกว่าตัวเขาเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่ง
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนตอนตีหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในคลิปก็ บุกเข้ามาขโมยตัดต้นกัญชาเข้าไปต้นหนึ่ง
กัญชาต้นนี้นี่สูงสามเมตรนะฮะที่ผ่านมาเคยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้เอามาคืน
แต่ผู้ใหญ่ก็เฉย เลยไปแจ้งความกับตำรวจ นะตำรวจก็บอกว่าจะให้ไกล่เกลี่ยกันแต่ทาง
ฝั่งของลูกบ้านเนี่ยนี่ฮะเขาบอก ต้นกัญชาสูงสามเมตรของเขาเนี่ยเขาบอกเขาจะไกลเกลี่ยอะไร
เขาไม่ยอมนะครับเพราะว่าไปตัดของเขาไป ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำไม่เหมาะสมหลายครั้งแล้ว ทุก
คนในชุมชนมองว่าไม่ควรจะเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไปด้วยซ้ำ อยากให้เป็นผู้ใหญ่บ้านต่ออยู่บ่บัดนี้ บอกเอาออก เอาออกเลยคันผู้ใหญ่บ้านรัก

เราก็อยากจะฟังทั้งสองฝั่งนะฮะ คุณภูริพัฒน์ก็เลยไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
จะได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกมุมหนึ่งว่าเออตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่
แต่ผู้ใหญ่บอกยังไม่พร้อมจะคุยเพราะเอิญวันนี้ติดเรียนกฎหมายออนไลน์

บอกถ้าอยากจะทราบรายละเอียดอะไรก็ถามจากทางชาวบ้านนั่นแหละ
เราก็ถามทางชาวบ้านแล้วนะฮะแต่เราอยากฟังทางผู้ใหญ่ด้วย